กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจนะครับ
เกี่ยวกับกรณีการคบซ้อนระหว่างภูมิในการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชุมพร
กับครูอัตราจ้างหญิงในโรงเรียนที่เป็นนักยิงปืนทีมชาติไทยด้วย
ความคืบหน้าของกรณีนี้เป็นอย่างไรรวมทั้งที่มาที่ไปเป็นอย่างไร

ท่านผอมาเป็นเหมือนเดิมหรือมาเป็นคนรักหรืออะไรเหมือนเดิมไม่มีแล้วค่ะพี่ไม่ได้คิดการที่พี่เดินขึ้นศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยพี่ใช้เวลาคิดเป็นเดือน
จากเหตุการณ์ที่พี่เจอพี่ไม่ได้หึงหวงหน้ามืดแล้วเดินขึ้น
ว่าที่ร้อยตรีหญิงชนกประพัฒน์รัตนประเสริฐอายุสี่สิบสี่ปีหรือครูส้ม
ครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสวี
ดีกรีนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน
ออกมาพูดด้วยความคลางแคลงใจ
หลังต้องเสียชื่อเสียงที่สะสมมานาน
ดีกรีนักกีฬาทีมชาติเกือบสิบปี
เพื่อขอความเป็นธรรมและเรียกศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
หลังถูกผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่งย่ำยีจิตใจ

และยอมตัดผมสั้นแต่งตัวให้ดูคล้ายสาวหล่อ
ตามคำสั่งของผู้อำนวยการช่วงห้าปีให้หลัง
เพราะเกรงว่าฝ่ายชายจะเสียหาย
แต่ผู้อำนวยการรายนี้กลับไปมีรักใหม่กับครูสาวอีกคนนึง
เมื่อรักจืดจางจึงถูกกันแกล้ง

โดยการฟ้องรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

ว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผู้อำนวยการคนนี้
รองผอเขตโทรมาหาพี่
บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยเรื่องมันเป็นมายังไง

เรานัดเคลียร์นัดตกลงกันเอาไหมเดี๋ยวผมเรียกท่านผอมาด้วย
ก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าไปถึงเขตพื้นที่เนี่ย

หรืออาจจะประเด็นอะไรที่ทำให้พี่แกเสียหาย
เจตนาของครูส้มวันนั้นคือต้องการจะเคลียร์ด้วยกันสองคนให้จบ

อันนี้ ถ้าว่าเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล้าสาบานให้ตายเลยก็ได้

ส้มยอมรับว่าจำเป็นต้องเซ็นสัญญาในวันนั้น
เพราะผู้อำนวยการคนดังกล่าวบอกว่า
หากเซ็นสัญญาฉบับนี้ก็จะเซ็นค้ำต่อสัญญาจ้างค่าราชการให้
แต่เมื่อถึงกำหนดวันเซ็นสัญญาจ้างค่าราชการ
ผู้อำนวยการคนดังกล่าวกลับไม่เซ็นให้ตามสัญญา
ทีมข่าวไทยรัฐจอบประเด็นลงพื้นที่ไปสืบหาตัวผู้อำนวยการคนดังกล่าว
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร

ทราบจากนายรณชัยเกิดเนธรองผู้อำนวยการโรงเรียน
ว่าผู้อำนวยการไปราชการต่างจังหวัด
แม้ทีมข่าวพยายามติดต่อไปสอบถามข้อเท็จจริงทางโทรศัพท์หลายครั้ง
แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับ
ข่าวรักสามเศร้าครั้งนี้ทำให้นายอดุลเงินศรี
ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาชุมพรเขตสอง
ต้องออกมาชี้แจงว่าทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
และรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาระดับจังหวัดแล้ว
แต่ขณะนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร
ยังไม่ได้ส่งเรื่องมาที่เขตการศึกษา
จึงยังไม่ได้ทราบรายละเอียดข้อเท็จจริงและยืนยันว่าไม่ได้นิ่งเฉยเบื้องต้นได้สั่งตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วส่วนเรื่องการเซ็นสัญญา
เลิกยุ่งเกี่ยวกับผู้อำนวยการคนดังกล่าวในวันนั้นยืนยัน
ว่าไม่ได้ยัดเยียดให้ทางครูส้มเซ็นสัญญา
ไม่ว่าจะรู้โดยช่องทางใดที่มีความชัด
เจนว่าชัดเจนเนี่ยเราก็ต้องต้องสอบ
ข้อเท็จจริงว่าจริงหรือไม่จริงที่มี
ข่าวออกมา ถ้าเป็นครูเนี่ย ลักษณะของชู้สาว ลักษณะ
ของเล่นการพนันลักษณะของ
โกง ของเราค่อนข้างจะมีโทษรุน
แรงไปเที่ยวลงไปในเฟสในไลน์
ก็เหมือนเหมือนกับว่า จะยิงกันบ้างจะ
อะไรกันบ้างนะ นั่นคือทีนี้ท่านรองก็
เขาเข้ามาหาท่านรอง พอมาหาท่าน ครับ
รองท่านรองก็บอกว่า ผมไม่รับรู้เรื่องของครู
แต่ว่าวันนี้ให้คุณนั่งตกลงกัน
เอง ตกลงกันเองแล้วก็ บันทึกกันเอาไว้
เขตก็จะไม่ดำเนินการเรื่องอะไรกัน
กับพวกคุณเพราะว่าเราไม่รับรู้เรื่องที่
กิดขึ้นแต่วันนี้คุณกำลังมีปัญ

คนนี้ จะยิงกันอะไรพวกนั้นนะ
ก็บอกว่าถ้างั้นสร้างข้อตกลงกัน
เราเอง รองท่านจะเป็นพยาน
นอกจากนี้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การ
ศึกษาปฐมศึกษาจังหวัดชุมพรเขตสองยัง
ระบุว่าเมื่อมีการประชุมครูผู้ใต้บังคับบัญชาทุก
ครั้งตนจะเน้นอยู่สองเรื่องที่ตนจะไม่ยอมคือเรื่องทุจ
ริตและเรื่องชู้สาว การผิดลูกผิดเมียผู้
อื่นหากมีหลักฐานที่ชัดเจนจะมีโทษทางวินัยที่รุนแรง
งถึงขั้นให้ออกไล่ออกแล้วแต่กรณี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน